ภูมิจะอึ้งไปเลยแล้วก็ไม่มีการแสดงความคิดเห็นใดในข่าวนี้

แม่เอาจากลุงสมบัติไปต่อที่พี่สมพรหน่อย
พี่สมพรที่อุตรดิษฐ์นะครับเชื่อว่าท่านจำกันได้อย่างแน่นอน
เล่าข่าวกันมาสองวันแล้วนี่ฮะวันนี้พี่สมพรมีนัดกับน้องปู
ที่สถานีตำรวจนะฮะที่สพด่านแม่คำมัน

ตกลงก็คือน้องปูบอกว่าเอาอย่างนี้ เดี๋ยวใช้เงินคืนให้ส่วนหนึ่งก็แล้วกัน
พี่สมพรเขาบอกว่าเขาถูกน้องเนี่ยหลอกไปสองหมื่นบาท
แต่น้องปูบอกไม่ได้หลอกนะไปช่วยเหลือดูแลช่วยทำงานอย่างนั้นอย่างนี้ก็ให้ด้วยความเสน่หา

มาโพสต์ต่อว่าหนูแบบเสียหายไปหมด
ค่ะ ตกลงกันด้วยความที่ว่าเดี๋ยวจะจ่ายเงินคืนบางส่วน

คือเมื่อวานเหมือนบอกว่าจะคืนหกห้า

รู้สึกจะหกพันนี่ฮะคือพี่สมพรก็ตามข่าวกันมาตลอดนะเนาะ
แกก็มีสภาพ พิการและลักษณะประมาณอย่างนี้ ช่วยเหลืออะไรตัวเองไม่ได้

ทำอาชีพซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้านู่นนี่นั่นแต่มีลูกไม้ลูกมือคอยทำงานอีกทีนึง
จะโพสต์จะกินข้าวจะอะไรใช้โทรศัพท์มือถือโอนเงินก็ใช้ส่วนอื่นของร่างกาย

อยู่กับพ่อเลี้ยงนะฮะบ้านอยู่ที่อุตรดิษฐ์นะครับ
บ้านบ่อทองตะบนด่านแม่คำมันอำเภอลับแล
พี่สมพรปัจจุบันอายุสี่สิบสองปี
วันนี้นัดกับน้องปูน้องปูอายุสามสิบสาม

จะได้จบเรื่องจบราวเรื่องที่ว่าพี่สมพรหาว่าน้องปูเนี่ยมาหลอกเอาเงินพี่สมพรไปสองหมื่นบาท
พอมาเจอหน้ากันแล้วได้คุยกันเจรจากันในวันนี้นะครับ
ที่เมื่อวานนี้น้องปูเขาบอกเดี๋ยวเขาคืนให้หกพันบาท
สรุปคือบอกจะคืนให้หกพันบาท
พี่สมพรบอก อ้าวไหนก็ไหนคนเคยรักหรืออย่างไร
พี่สมพรบอกผมลดให้ห้าร้อยบาท
ขอรับคืนห้าพันห้าร้อยบาทก็พอ
จากนั้นก็มีการลงบันทึกกันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ
แล้วก็เซ็นชื่อรับรองจบเรื่องจบราวกันเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ

ในมุมของพี่สมพรเราก็ได้ฟังกันมาเยอะ

หญิงสาวคนนี้บอกกับคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ในเชิงตัดเพาะอยู่เหมือนกันนะฮะ

เธอบอกว่าที่เธอยอมจ่ายเงินห้าพันห้าร้อยบาท
เกือบหกพันบาทให้กับนายสมพรเนี่ย
เพราะอยากให้จบเรื่องที่ผ่านมาหลังจากมีเรื่องมีราวกัน

แต่เธอสงสารพ่อกับแม่มาก
ต้องตกเป็นขี้ปากของชาวบ้าน
ถูกมองว่าลูกสาวเนี่ยเป็นจอมหลอกลวง
หลอกได้แม้กระทั่งคนพิการ
เธออยากให้ฟังความจากฝั่งของเธอบ้าง
อันนี้เธอบอกนะฮะคุณปูเธอบอกนะ
เธอบอกว่าเอาละพิการก็จริง
แต่คนบางคนเนี่ยนิสัยเจ้าเล่ก็มีเยอะ
ตอนจะให้เราไปช่วยเหลือต่างนานา
พูดดีแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น

แต่พอไม่ได้สิ่งที่หวังจากตัวเราก็มาทำร้ายเรา
ทำให้เธอรู้สึกผิดหวังมาก
ปูบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้
ถ้ารู้อย่างนี้นะ ไม่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนายสมพรตั้งแต่แรก ว่าเขาเอารูปหนูไปลง โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตหนูหรือว่า เอารูปหนูไปตัดต่อแล้วบอกว่าหนูเป็นแฟนเป็นเมียแล้วที่ชาวบ้านอะไรใครไม่มีใครรับรู้อะไรเลย แล้วพ่อพ่อหนูเป็นผู้หญิงพ่อแม่หนูก็เสีย
ก็เสียหายแต่หนูแค่ไปบอกเขาแค่นี้ค่ะ
เขาไม่ยอมคือว่าเขา ก็เลยต้องเป็นเรื่องถึงขนาดนี้ค่ะพี่
คือว่าหนูสงสารพ่อแม่ค่ะ
อายอับอายเขาจะต้องไปพูดหรือว่าคอมเมนต์หนูในทางที่ว่าไม่ดี
แบบว่าเป็นผู้หญิงที่แบบว่าหลอกคนพิการอะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่หนูทำถึงขนาดนี้พี่เขาเออน่าจะเห็นใจหนู
เพราะทุกทีที่ว่าเข้าไปคุกคีหรือไปหนูก็คือหนูไปช่วยเขา
เงินที่หนูให้ไปก็คือว่าถือว่าหนู เลิกแล้วต่อกันคือจบ
ไม่ว่าเรื่องบาปบุญอะไรคือว่าไม่มีอะไรต่อกันทั้งสิ้น
คือที่คุณสมพรเคยเปิดเผยความสัมพันธ์ก่อนจะมีเรื่องมีราวเนี่ย
บอกว่ามีความสัมพันธ์โอ้คบหากันถึงขั้นลึกซึ้งอะนะ
น้องปูเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ลึกซึ้งนะครับเขาไม่ได้มีอะไรเกินเลยนะฮะ
อันนี้ในมุมของฝ่ายหญิงเขาบอกเขาขอชี้แจงหน่อย
ท่านผู้ชมครับในฝั่งของ นายสมพรนะฮะบอกกับเรานะครับบอกว่า
ดีใจที่ได้เงินบางส่วนคืนยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็สงสารปู
เพราะปูคือคนที่เขาเคยรัก แต่ก็ต้องเอาเรื่องเพราะแม่ของปูเนี่ยมาตบหน้าเขามาทำร้ายร่างกายเขาก่อน
แล้วก็ขอขอบคุณทีมข่าวไทยรัฐทีวี แล้วก็ตำรวจด้วยที่มาช่วยเหลือในเรื่องนี้
ส่วนใครจะมองว่าตัวของเขาเนี่ยเอาความพิการของตัวเองมาเรียกร้องเพื่อเอาเงินคืนจากฝ่ายหญิง
คุณสมพรก็บอกผมไม่สนใจเพราะที่ผ่านมาผมก็โดนดูถูกเหยียดหยามอยู่ตลอดอยู่แล้ว
เรามาคุยกับเขาเป็นยังไงบ้าง อืม ก็ดี ลดแค่ห้าร้อย อ่า ได้เงินคืนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกเฉยๆไปแล้ว แล้ววันนี้มองหน้าเขาตอนที่เขาขอ ลดเงินเหลือให้มันน้อยลงมา ดีใจ เออ

พูดก็เลิกเลิกอยากอะไม่ ต้องไอ้ต้องเกี่ยวข้องกัน
หลังจากกลับจากโรงพักนะครับ
ได้รับเงินคืนจากน้องปูห้าพันห้าร้อยบาท
นี่ฮะพี่สมพรก็กลับมาที่บ้านก็ให้พ่อเลี้ยงช่วยนับเงิน

บอกว่าหลังจากนี้จะเอาเงินไปฝากธนาคารนะครับ
นี่ฮะพ่อเลี้ยงบอกเดี๋ยวจะฝากแบงค์เอาไว้ให้
ให้เขาเป็นค่าใช้จ่ายต่อไป
คือพ่อเลี้ยงก็เอาเงินใส่กระเป๋าคาดอกเอาไว้ นะ
นี่แล้วคุณสมพรเขาก็ต้องใช้ปากแทนอวัยวะ
ในการหยิบจับนะฮะก็ใช้ปากเนี่ย
หยิบมาแล้วก็เอาไปไว้ที่เต็นต์นอน

คุณสุชาดาก็พยายามจะช่วยเขาบอกเขาทำเองได้นะ
นี่ฮะเขาสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
นี่เขาบอกนะฮะ มันจะได้ดูปลอดภัยใช่ไหม แล้วเงินนี่จะเอาไปไว้ข้างใน
จะเข้ายังไง ได้ไหมอ้าวอ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยอย่างนึง ค่อยๆ ก็เอาเงินในกระเป๋าไปเก็บไว้ก่อน
รอพ่อเลี้ยงเอาไปเข้าแบงค์ให้นะครับ
เพื่อนบ้านท่านผู้ชมจะเห็นเพื่อนบ้านที่ขี่รถจักรยานยนต์
พาคุณสมพรเข้าไปที่โรงพักนะฮะ

ชื่อว่าคุณเฉลยนะ

ทั้งสมพรแล้วก็ทางฝั่งของปู
ไม่อยากจะอยู่ข้างฝ่ายไหนเข้าข้างฝ่ายใด
เรื่องนี้มันคงไม่ใช่การหลอกลวงอะไรกันหรอก
เป็นเรื่องของความเข้าใจผิด
ของแต่ละฝั่งเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่า
ฝ่ายชายก็อาจจะไปเข้าใจว่าฝ่ายหญิงมาช่วยเหลือดูแล
เพราะว่ารักเขาจะมาเป็นภรรยาของเขาจริงหรือเปล่า

ส่วนฝ่ายหญิงเองเขาก็อาจจะมาช่วยเหลือในแง่ของมนุษยธรรมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
มาช่วยเหลือกันคนหมู่บ้านเดียวกัน ว่าบ้านนี้เขาพิการเขา แล้วพ่อเลี้ยงเขา มีธุระอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเอาข้าวมาส่งให้หน่อยอะไรเงี้ย เรารู้ไหมว่า
เขาชอบพอกันอะไรอย่างเงี้ย จะมาหลอกลวงสมพรเนี่ยเป็นไปได้ไหม อันนี้ไม่ทราบเลย ก็อย่างนี้ผมก็เพราะว่าพุ่มสภาพอย่างดีนะ
ตาก็สวย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็ คงจะหาคนที่ดีกว่านี้อะไรแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะตอนนี้นะ เพราะเขาอาจจะ เขาจะมาจมอยู่อย่างนี้ได้ไงอะไร

ครับครับมีเข้ามาครับแค่นั้นแหละ

แต่มันทำกับเด็กผู้หญิงคนนั้นน่ะมันไม่ใช่ธรรมดา

โทรไปยืมตังค์เจ้าบ้านเขามาจากกรุงเทพก็มี
แล้วโจมตีกันแบบนี้มันก็บ่ใจเนอะ

เขาจะทำเขาจะด่าตลอด

ก็คือนักเลงคนหนึ่งอันนี้คนพิการ

โพสต์ด่าเขานั่นโซเชียลรู้หมด
อันนี้บางมุมของชาวบ้านที่เขาบอกมานะฮะ
เอาเป็นว่าเรื่องราวของพี่สมพรกับน้องปู
คนหมู่บ้านเดียวกันณขณะนี้ก็ถือว่าก็จบลง
ลงเอยด้วยประการชนีนะครับท่านผู้ชมครับ

เขาก็ทำสัญญากันเรียบร้อยต่อหน้าตำรวจ ใช่ค่ะ

คุณสมพรก็ต้องไม่ไปโพสต์ไม่ไปต่อว่า

ถูกต้องก็จบไป